ไม่ได้โชคดีเขาก็เริ่มมีดราม่าออกมาเหมือนกันนะคะนี่
ราม่ากล่องสุ่มพิมพ์ริพายหมดอายุส่งช้าไม่สมราคา
นี่ค่ะคุณผู้ชมจากดราม่าพิมพ์ริพายสู่ดราม่าแอดดิกค่ะ
เพราะมีคนเนี่ยไปร้องกับเพจดราม่าแอดดิกบอกว่าเออมาช่วยหน่อย
มาช่วยหน่อยค่ะนี่สุดท้ายแล้วเพจออกมาโพสต์เรื่องราว
บอกว่าลูกค้ามาร้องเรียนผ่านทางเพจบอกว่าไม่ได้รับสินค้าบ้างล่ะนะคะ
หลังจากที่สั่งของจากพิมพ์ริพายตอนนี้รวมตัวกันในกลุ่มไลน์ผู้เสียหายแล้วนะ
บางคนไม่ได้ของมาตั้งแต่พฤศจิกายนก็มี
ลูกค้าบางคนไม่อยากได้ของแล้วแต่อยากได้เงินคืน
บางคนถึงขั้นเตรียมหลักฐานไปแจ้งความนะคะ

สำหรับกลุ่มไลน์เนี่ยมีการรวมตัวแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน
ก็คือกลุ่มรายกลุ่มไลน์

ลูกค้าทั่วไปที่สั่งสินค้าในไลฟ์สดแต่ยังไม่ได้รับของ
หรือได้รับของไม่ครบอันนี้กลุ่มแรก
อีกกลุ่มคือลูกค้าจากกล่องสุ่มมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ผ่านรหัสการจองรักหนึ่งที่บางคนได้ของไม่มีคุณภาพ
ราคาไม่สมน้ำสมเนื้อคือราคาไม่ถึงหนึ่งหมื่นบาท
ลูกค้ากล่องสุ่มที่ยังไม่ได้รับของ
ก็มาลงในกลุ่มนี้เหมือนกันนะคะ
โดยในกลุ่มไลน์กล่องสุ่มเนี่ยมีลูกค้ามากกว่าพันคนเลยทีเดียวนะคะ
มารวมตัวกันที่ตกเป็นผู้เสียหายเขาบอกแบบนั้นนะ
ออกมาเรียกร้องให้ทางแอดมินเพจของพิมพ์ริพาย

ซึ่งมีลูกค้าบางคนสั่งของไปตั้งแต่ห้าธันวาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ
ยี่สิบสองเกือบยี่สิบวันแล้วยังไม่ได้รับของเลย

บางคนพอได้รับสินค้าพอรีบเปิดดูปุ๊บ
สินค้าเกรดต่ำใกล้หมดอายุน้ำหอมลิปสติก
แต่ปรากฏว่าพอถ่ายคลิปลงไปแล้วยังไงต่อ
ถูกแฟนคลับของพิมพ์ริพายด่าในเม้นต์อีก
ด่าในคอมเมนต์นะคะ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงมาร้องเรียนเพจดราม่าแอดดิกนะคะ
ทีนี้บางคนได้รับกล่องสุ่มไปสามกล่อง
แต่ในนั้นน่ะมันคือเครื่องสำอางสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วจะบอกว่าเครื่องสำอางที่ว่าไม่ใช่เครื่องสำอางแบรนด์เนมด้วยนะคะ

บางคนก็บอกว่าให้เยอะขนาดนี้จะให้แต่งหน้าไปถึงชาติหน้าเลยไหม
นี่ด่ากันแบบนี้เลยนะคะต่อว่ากันแบบนี้เลย
เขาไม่ได้ตกลงกันว่าเป็นกล่องสุ่มเครื่องสำอางใช่ไหม
อืมไม่น่าจะใช่แต่ว่าไอ้แสนแรกอะ
กล่องแสนแรกจำได้ไหมที่ครั้งแรกที่บอกว่าสิบนาทีร้อยล้าน
อันนั้นตกลงว่าเป็นกล่องสุ่มเครื่องสำอาง
แต่อันนี้ใช้คำว่ากล่องสุ่มเฉยค่ะ
บางคนก็มาบอกว่าเออเอาสินค้าคุณภาพที่ดี
มีราคาไม่กี่ชิ้นซะดีกว่ามาใส่เยอะแบบนี้
แล้วก็แบบสินค้าเกรดต่ำไม่ได้คุณภาพแล้วใกล้จะหมดอายุนะคะ
บางคนลักษณะคือบ่นน้อยอกน้อยใจบอกว่าจริงมันก็มีทั้งทองทั้งเงิน
แต่ตัวเองกลับได้สินค้าที่อยู่ในตลาดนัดไม่คุ้มกับเงินที่ต้องจ่ายไปเลยนะคะ

หลังจากที่ได้รับกล่องสุ่มกล่องสุ่มกล่องละหมื่นนะคะ
พบว่าสินค้าไม่มีคุณภาพ
อย่างลิปสติกบางชิ้นผลิตตั้งแต่ปี สองพัน
นี่สองพันเท่าไหร่สองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วหมดอายุตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ

คือถ้าได้ของไม่ตรงกับใจหรือมูลค่าน้อย
คือมันสุ่ม เขาเรียกกล่องสุ่มไงแต่ถ้าได้ของหมดอายุไม่ได้นะ นี่ค่ะ
นี่เมื่อสักครู่ปีผลิต สองพันสิบเจ็ด ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
หมดอายุเดือนมีนาคมวันที่สิบ สองพันยี่สิบสองนะคะนะสองพันยี่สิบสอง อืมอันนี้

นอกจากแบบช่วยกันใช้ในครอบครัวใช่ไหมคะ
แล้วบรรจุภัณฑ์แพ็คเกจจิ้งที่ออกมาก็แบบยู่ยี่นะคะยับเยินเนี่ย
นี่เขาบ่นแบบนี้ลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
สภาพของมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
คือจริงมูลค่ามันอะถ้าถ้าดูตามราคาในช็อปอย่างนี้ค่ะ
คือมันแพงแหละมันขวดละเจ็ดพันกว่าบาทเนาะ
แต่ว่าสภาพกล่องมันก็คือเยินมากแล้วก็ฝาแบบเป็นรอยเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วแม่เราก็ดูไม่เป็นหรอกคนแก่เนอะ
เขาก็เอฟเอฟไปเรื่อยของเขาก็เลย
ก็เลยแบบถ่ายส่งเรื่องไปในเพจนั่นแหละว่า
แบบแล้วทีนี้ก็เห็นข้างบนบนก็เห็นคนเจอปัญหาอย่างนี้เยอะค่ะแบบ
บางคนได้ของหมดอายุเลยก็มี
บางคนก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ
ทีนี้หลังเป็นกระแสดราม่าออกมาแบบนี้แล้วยังไงต่อ
ล่าสุดค่ะทางเพจของพิมพ์ริพายนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดต่อกลับไปหาลูกค้ารับผิดชอบ
ทั้งเรื่องของการคืนเงินเรื่องของการเร่งส่งของให้กับลูกค้า
เพราะบางคนยังคงอยากได้ของแต่ว่าส่งของล่าช้านะคะ
ล่าสุดตัวแม่มาแล้วจ้าแม่ฟาดได้ฟาด
ฟาดไหมฟาดไหม ไม่ต้องเบาเลยแม่ฟาดแรงไป
หลายคนแล้วไม่ได้แกฟาดกี่ใครบ้างล่ะเนี่ยลุงตู่ก็โดนใช่ไหมวันนี้
ล่าสุดออกมาฟาดค่ะมาเตือนใช้คำนี้ดีกว่า
เตือนคนที่ซื้อกล่องสุ่มบอกว่านั่นมันคือการตลาดล้วนๆชัด
เครื่องสำอางก็เป็นของมาจากจีนราคาถูก
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ซื้อไปแล้วถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ

มันมาจากจีนทั้งนั้นเลยเครื่องสำอางพวกนี้
แล้วก็บางอันก็ผลิตตั้งแต่ปี
บางอันก็อีกหกเดือนหมดอายุ

เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของประชาชนเลยนะ
อืม อืม

ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะครับ
ในการที่จะเลือกซื้ออะไรนะครับ